จนมุมมือสาดน้ำกรดสาวเข้าโรงพัก
สุดท้ายยอมมอบตัว อืม ครับ ใช่ ในดิน
ในดินเนี่ยนะที่สาดน้ำกรดใส่อดีตภรรยาที่เป็นช่างเสริมสวยเนี่ย
มอบตัวแล้วสารภาพว่าทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
ผมมีความคับแค้นครับข้องใจหลายอย่างทีเดียวนะครับ
แต่ว่าพอกลับตัวกลับใจได้
ในดินเนี่ยนะฮะก่อนจะถูกดำเนินคดี
ก็เลยมีภาพแบบนี้เกิดขึ้นก่อนกับครอบครัวของเขาครับ
อย่างนี้คุณผู้ชมในดินเนี่ยเขาไปมอบตัวที่สพปักธงชัย ครับ

พี่เบิร์ตแต่ตอนก่อเหตุคือก่อเหตุที่ดอนเมือง ใช่

นายสมประสงค์นาดอนหรือว่าเดียนอายุสามสิบเอ็ดนะครับ
มากับพ่อกับแม่กับลูกสี่คนนะ
ก็มีลูกติดจาก ฝ่ายผู้หญิงด้วยแล้วก็ลูกเขาด้วย

หลังก่อเหตุสาดน้ำกรดใส่นางสาวมาอายุยี่สิบห้าปี
อดีตภรรยาเมื่อสิบเอ็ดกันยายนต่อหน้าน้องนโมนะครับ
จากนั้นก็หอบลูกมาหมดเลยมาบ้านพ่อบ้านแม่
จนพ่อแม่ให้สติดินเองต้องมอบตัวนะนะครับ
ในดินสารภาพว่าที่ก่อเหตุไปเพราะทำใจไม่ได้
ที่นางสาวมายยืนยันจะขอหย่าไม่ยอมคืนดีด้วย
ทั้งที่ที่ผ่านมาเขาบอกเขาให้โอกาส
แล้วก็ให้อภัยนะที่แอบไปคบคนอื่นมา
คุณผู้ชมฮะอันนี้เป็นดินเหล้าฝ่ายเดียวนะ
บดินเล่าฝ่ายเดียวเดี๋ยวคือมายก็ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่ อ่าใช่
เขาย้อนบอกว่าเจ็ดปีก่อนคุณผู้ชมฟังเขาบ้างฟังเขาบ้าง
เขาบอกเขาไปทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงอยู่ที่ภูเก็ต
ไปเจอฝ่ายหญิงทำงานอยู่ร้านเสริมสวยนะฮะ ตั้งคันกับแฟนเก่า
แต่พอคลอดออกมาเป็นลูกสาวเขาเนี่ยเอามารับเป็นลูก
แล้วมาอยู่กินกันเป็นครอบครัวแล้วก็มีลูกกับเขาเอง
หมายถึงฝ่ายหญิงนะมีลูกติดหนึ่งคนแล้วใช่ไหม
มาอยู่กินกับดินมีลูกด้วยกันสามคน ใช่
จากนั้นก็ย้ายมากรุงเทพมหานคร
ฝ่ายหญิงเขาอ้างว่าไปมีความสัมพันธ์กับผู้ชายอีกคนนึง
ตั้งคันแล้วก็คลอดลูกได้สองเดือน
แต่คนนี้เขาไม่เอาเขายกให้คนอื่นเลี้ยง
เพราะเขาไม่ยอมรับเขาว่าอย่างนั้น

จะแยกกันได้หนึ่งเดือนแล้วก็ไปทำงานที่ร้านเสริมสวยใช่ไหม
นายดินอ้างอีกว่าฝ่ายหญิงเนี่ยไปคบผู้ชายใหม่

พอไปตามคุยกับผู้ชายมายเขาก็ไม่พอใจดิ

แล้วก่อนก่อเหตุเขาอ้างอีกว่า
เขาโอนเงินให้มายเจ็ดพันบาท

แล้วเดี๋ยวจะได้กลับมาอยู่ด้วยการเป็นคู่ผัวตัวเมีย
แต่มายเอาเงินไปเขาอ้างอีกว่า
มายเนี่ยเอาเงินไปเปิดห้องเช่าอยู่ กับผู้ชายคนใหม่ อ่า
ก็เลยจะตามไปขอเงินคืนไปง้ออีกครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จ
นี่ขณะเอาลูกไปด้วยนะเพื่อหวังว่ามายเห็นหน้าลูกแล้วจะยอมใจอ่อน

พอไม่สำเร็จเขาเลยตัดสินใจก่อเหตุ
ตำรวจสอนอดอนเมืองครับรับตัวนายดินมาสอบปากคำ
เจ้าตัวยกมือไหว้ขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไป
ก่อเหตุด้วยอารมณ์ชั่ววูบเพียงหวังว่าคือ คิดแบบ
คือถ้าเสียโฉมแล้วเดี๋ยวคงกลับมาอยู่กับเรา

คือเดี๋ยวถ้าเมียเสียโฉมปั๊บ
ก็คงไม่มีใครเอาอะเดี๋ยวคงกลับมาอยู่กับเรา
คิดแค่สภาพว่าเมียจะเสียโฉมแล้วไม่คิดเหรอ
ว่าตอนนั้นเมียจะเจ็บปวดทรมานขนาดไหน

อยากจะให้ฝ่ายหญิงให้อภัยแล้วกลับมาคืนดี
มีชีวิตครอบครัวกันเหมือนเดิม
คุณผู้หญิงคุณผู้หญิงโดนสาดน้ำกดใส่หน้าแบบนี้
ถ้าเป็นคุณโดนแต่ผมไม่ได้อยากให้โดนนะ
ผมอยากให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นหน่อย
จะกลับมาไหมแต่ตอนนี้ฟังดินก่อน
ทำไมต้องพาเด็กไปด้วยครับผมทำไมต้องพาลูกไปด้วยครับ ทำไมทำไมต้องพาพาลูกไปด้วยครับ ที่ทางทางนี้แหละทางนี้ เราเราพยายามประคับประคองความรักมาตลอดแล้วฮะ ครับแล้วทำไมมันเกิดอะไรขึ้นครับเราถึงต้องไปก่อเหตุครับ เพราะผม

มาผมก็ยังพร้อมที่จะรับได้

ทำไมเราไม่ปล่อยแล้วเลิกรากับเขาไป ทำไมถึงไม่เลิกรากับเขาดีๆอะ ให้เขา
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาทำร้ายผู้อื่น
ให้ได้รับอันตรายสาหัสครับ
แล้วก็ส่วนจะเข้าข่ายเป็นความผิดฐาน

ว่ามีแฟนใหม่จนตั้งคันลูกคนล่าสุด

เธอเนี่ยขอเลิกกับนายดินแล้ว

ตามไปต่อยแฟนใหม่เธอด้วย

แต่ในดินไม่ยอมรับลูกคนใหม่ไง
เธอก็เลยยกให้คนอื่นเลี้ยงไป

เพราะที่ผ่านมาเธอรับผิดชอบหลายอย่าง

ผมต้องใช้คำว่าอ้างนะเพราะผมไม่รู้ว่า

ถ้าถูกอดีตแฟนเอาน้ำกรดสาดหน้า

แต่เธอคงรับเลี้ยงลูกเองไม่ไหว

ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ

นี่แหละฮะสงสารนะฮะ

พี่จะปล่อยเลยในเมื่อเขาไม่รักแล้ว
มีใหม่แล้วแล้วไม่ทำร้ายผู้หญิงแบบนี้

ก็ไม่กลับไปแล้วล่ะนะครับ

มีคนเดียวในโลกก็ยังไม่เอา

เป็นสิทธิ์ที่ท่านจะแสดงความคิดเห็นได้นะครับก็เพราะว่ากับกับ